พาไปดูคู่ในวงการคู่ใหม่ไม่ใช่คู่รักนะคะ
แต่ว่าเป็นคู่พระนางค่ะเพราะว่าเขาโคจรมา
เล่นละครร่วมกันคุณเบ้นปุญญพรกับคุณณเทพหัสดินนั่นเอง
สาวเบ้นเนี่ยโดนแซวเพราะว่าเธอเนี่ยยังโสดไม่มีแฟน
แล้วโสดจริงด้วยคือหนุ่มนัทเทพเขาก็เลยแซวเรื่องนี้
บอกว่าขอโปรโมทหนุ่มเหนือแล้วสิ
เพราะว่าเบ้นเนี่ยเขาต้องเล่นเป็นสาวเหนือ

อ้าวแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่จริงจังมาก
ก็คือเรื่องของคุณณัทเทพนี่แหละ
จริงจังขนาดไหนไปฟังเขาดูกันเองจ้า

พี่นัทพูดถูกหนูรักพี่ท้องเลยแล้วก็แต่งประกาศเลยจบ
ปล่อยมาสองเดือนสามจริงๆสามเดือนแล้วจ
จริงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับมีลุ้น
คือก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอก่อนว่าเราจะ

ระดับพี่นัทไม่ต้องกลัวหรอกหนูว่าเดี๋ยวก็นี่แหละแป๊บเดียวก็ติดแล้ว
ภรรยาพี่แบบเขาทำงานหนักเขาค่อยแบบมีเวลา

ผู้ชายกองนี้ไม่ธรรมดาทุกคน
น่ารักนะมาโคจรมาร่วมงานกันก็มีเรื่องเมามอยสนิทสนมน่ารัก